วันนี้ข่าวเด็ดทั้งนั้นช่วง
ข่าวต่อไปนี้อยากเป็นมหากราบแน่นอนเลยทีเดียวเชียว
เหมือนอย่างที่เราได้ทราบกันแล้วนะ

ใช่แล้วก็เขาก็บอกว่าไม่ยอมจ่ายตังค์ให้กับนักแสดงหกคน

แต่ผลปรากฏว่าคุณอ้ำเขาบอกว่า

จ่ายแล้วเพราะว่ามีตัวกลางเนี่ยนะ
เป็นโมเดลลิ่งของคุณปอ
เขาบอกเขาจ่ายไปแล้วแต่คุณปอ

ปลาออ่างก็คือปอแต่มันมีลอลิงก็ต้องเป็นป

เวลาหมดพอดีช่วงนี้ โอเค
เอาอย่างนี้ก็มาพูดทำไมลูก
แล้วกำลังจะเล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ลำดับไปก่อน

เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่ามันซับซ้อนซ่อนเงื่อนยอกย้อน
โยนกันไปก็โยนกันมา ถูกคืออย่างนี้นะเอาฟังดีๆนะ เพื่อนทรยศ
เสร็จแล้วเนี่ยพวกนักแสดงก็ออกมาแจ้งความว่ายังไม่ได้สตางค์
แต่ผลปรากฏว่าคุณอ้ำบอกว่าผมจ่ายเงินให้หมดแล้ว
ให้กับโมเดลลิ่ง
เข้าใจไหมก็ไปเอากับโมเดลลิ่ง

ซึ่งคุณปอเป็นเจ้าของแล้วคุณปอเนี่ยเขาก็ บอกว่า

เขาส่งมาคุณหนุ่มหล่อแต่แล้วเขาก็ไม่บอกต่อ
มันหมายความว่าไง เมื่อกี้มีสวัสดีคุณม้าคุณเหมียวคุณหนุ่มอังอัง

วันนี้คุณเครียดทั้งวันแหละเพราะเขาจะไม่ตอบแล้ว
เหรอ ทำไมแก้มแก้มตอบมากเลยวันนี้ วันนี้ไม่ได้
วันนี้ไม่ได้ลงรองพื้น
เอาทำไมอะ แต่ว่าเป็นทูเวย์แล้วก็ปัด

เลยปัดแก้มกะจะให้เป่งปัง จะฟังไหม คุณผู้ชมรอฟัง

คุณอ้ำเนี่ยเขามีบริษัทชื่อ

หกฮานุมานอย่างนี้นะคุณเปาหน้าตาอย่างนี้นะ
ไม่ใช่นี่ทนายเขา
คุณปอนเนี่ยเขาก็เลยส่งทนายคนนี้เนี่ยมาออกมาชี้แจงนะ
บอกอย่างนี้เลยว่า ก่อนอื่นต้องชี้แจงที่อ้ำ
โดยอ้ำกับคุณวินัยก็คือคุณปอเนี่ยนะ
คุณอ้ำกับคุณปอเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี
ตอนนี้เนี่ย คุณปอลเขาจะเป็นคนสนับสนุนคุณอ้ำมาตลอดระยะเวลา โอ้นานมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเขาก็จะเป็นเหมือนเหมือนเป็นผู้จัดการโอเคไหม
จนกระทั่งเป็นการสนับสนุนให้มาเปิดบริษัทหกหนุมาน นะฮะ
เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้

มีเอกสารการอนุญาตใช้บทประพันธ์
จากผู้สร้างสรรค์โดยตรงแล้วก็ได้สิทธิ์
จึงมาผลิตละคร
โดยให้อ้ำซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทหกฮานุมานเนี่ย

ออกหน้ารับกับทรู
โดยการสร้างเจ้าเวหาทั้งสามภาคเนี่ย
โดยบริษัทหกฮานุมานจะเป็นคน ผู้ว่าจ้าง
คืออย่างนี้ให้คุณอ้ำออกหน้า
เสร็จแล้วก็ให้คุณอ้ำเนี่ยมาว่าจ้างคุณปอล
นะในจำนวนเงินสามสิบเก้าล้านโอเคนะ

ในภาคแรกเนี่ยแบ่งออกเป็นหกงวด
โดยฝั่งฮานุมานเนี่ยชำระไปแล้วสองงวด

เข้าใจไหมจากสามสิบเก้าล้านเนี่ย
แบ่งออกเป็นทั้งหมดหกงวด
จ่ายออกมาแล้วนะคุณอ้ำจ่ายออกมาแล้วสองงวด
เป็นค่าจ้างผลิตแล้วก็ค่าถ่ายทำประมาณสิบเจ็ดล้านบาท

ถูกแต่ยังไม่จ่ายอีกยี่สิบสองล้านถูกไหม

ยังไม่จ่ายยี่สิบสองไงจ่ายไปสิบเจ็ดก็ยังไม่จ่ายยี่สิบสอง

รวมหกคนสามสิบเก้าล้านบาท

ซึ่งระหว่างนี้คุณปอ ก็ติดต่อทางอ้ำโดยตลอด
ไม่ได้หนีหายไปไหนคุยกันถึงเรื่องเงิน

จ่ายเงินค่าพรีเซนเตอร์ให้กับหนึ่งในนักแสดงของเรื่องก่อน
โดยพูดคุยกันทางไลน์ เดี๋ยวนะ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านหกแสน
เก้าแสนบาทหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะ
ก็เมื่อวันที่สองมีนาคม
ถึงตอนนี้เนี่ยคุณอ้ำก็ยังค้างชำระเงินอยู่
โดยต่อมามีค่าจ้างผลิตภาค๒
ที่ถ่ายไปแล้วอีกสี่ล้านห้าแสนบาท

เพราะว่ามันเริ่มทำงานกันไปเรื่อยไง

ต่อมา อ้ำกับปอ
ก็พูดคุยเรื่องค่าชำระค้างค่าค้างชำระเงินอยู่ตลอด
เวลาไม่ได้เงียบหายไปไหน
คุณปอก็สอบถามไปยังทางทรู
ว่าโดยรับทราบว่าได้จ่ายค่าจ้างให้กับบริษัท

หมดแล้ว หมดแล้วไม่ต้องยุ่งกับทูแล้ว
ทรูให้หมดแล้วโอเคไหมอย่ามายุ่งกับฉัน
แต่ตนไม่ทราบจำนวนเงินที่จ่ายมา
อ้ำก็ได้อธิบายแล้วก็ให้ข้อมูลว่า
จ่ายเงินโดยนำใบเสร็จรับเงิน
ที่ชำระทางบูติเบิลจำนวนสองงวด

โอ้โหแม่ โดยที่ทาง

ไม่ได้เป็นโมเดลลิ่งเป็นบริษัทผลิตละคร
การทำสัญญาว่าจ้างผลิตละคร
ก็ไม่ใช่สัญญาจัดหานักแสดง

ในใบเสร็จรับเงินว่าเป็นค่านักแสดงในการวางบิน

ทางช่องแปดก็จ่ายเงินผมมาก้อนหนึ่ง

Production ก็แบ่งอย่างนี้ค่ะอย่างนี้มันเป็นไปตาม

มาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จ่ายมามาจ้างทรัพย์ต่อ มาจ้างทรัพย์ต่อโดยการ อืม

ส่วนผมเนี่ยรับผิดชอบแค่นักแสดงหลัก
จะให้ไปทำไมอันนี้ยังคาราคาสั่งกันอยู่เลย
มึงยังไม่ต้องไปซาอุเตะบอล
จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะบริษัทหกฮานุมานให้เงินมา
ซึ่งเป็นเรื่องค่าจ้างนักแสดงเนี่ยนะ
ได้สอบถามกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็มั่นใจว่าจ่ายหมดแล้ว

ส่วนเรื่องการยกเลิกสัญญากับบูลิเบิลเพราะมีการช่อโกง
เข้าใจไหมระหว่างอ้ำกับปอก็ไปเลิกสัญญาแล้ว

แต่เขาบอกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณอ้ำจ่ายเงินให้เขาเนี่ย
เขาก็จะยอมจ่ายให้กับหกนักแสดงนั้น

ดังนั้น เนี่ย เอางี้ สรุป เรื่อง เรื่องของเรื่องเนี่ยอ๋อ ที่ว่า เป็นดัช ชี่ อืมไปแจ้งความ
ตกลงคุณอ้ำจ่ายเงินให้กับคุณปอหรือยัง หรือยัง
หรือจ่ายแล้วแล้วคุณปอออกมาพูดอย่างนี้

นี่ไงก็โยนไปโยนมาซ่อนเงื่อนเงื่อนสว่าง

กลับมาอัปเดตนิดนึงผลฟุตบอลโอ้โห